ดูเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์
เป็นภาพจากกล้องติดหน้าของหมวกกันน็อกของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์คันข้างหน้าพยายามจะเบียดแซงเข้าไป
ระหว่างรถบรรทุกกับทางรถกระบะแล้วก็เบียดแซงไปตรงกลาง
ไปดูคลิปภาพกันก่อนแล้วก็ช่วยกันดูนะคะ
ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูกยังไงค่ะ
เนี่ยก็คือมีคนขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาใส่หมวกกันน็อกแล้วมีกล้องอยู่ที่หมวกนะคะ
ใช่เขาก็เลยเห็นเนี่ยคันแซงซ้ายมามาเร็วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะคันนั้นน่ะ

ไปแทรกตรงกลางจนรถล้มแบบนี้

โชคดีไม่โดนรถทับนะไม่โดนรถคันข้างรถกระบะรถบรรทุกอะ
คือคันหลังที่ตามมาคือจักรยานยนต์ด้วยกันไง

คือโชคดีนะคะที่ล้มลงไปแล้วก็ไม่เป็นอะไรหนักมากนะคะ
เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกภาพได้จากกล้องที่ติดหมวกกันน็อกของรถจักรยานยนต์อีกคันนะคะ
อันนี้เป็นเส้นถนนหินกองสระบุรี

มันไม่ได้มีช่องแบบที่ว่าโอ้โหดูแล้วน่าจะไปได้เลยอะ
ขี่ก็เร็ว หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ แล้วก็กล้ามากที่แทรกไปแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ เขาจะรีบไปไหน
ก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะคนก็เลยวิจารณ์กันว่าก็เห็นชัดแหละว่าคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้แหละก็ประมาทอะ

เสี่ยงนะคะเสี่ยงที่จะเอาชีวิตไม่รอดนะคะ
ก็ยังดีไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ นะคะ